นี่เดี๋ยวพอหมดเรื่องโหดเอาเรื่องปวดหัวมาให้ดูอีกแล้ว

แล้วยิ่งใกล้จะสรุปคดีเนี่ยตำรวจบอกเท่าไหร่สิบแปดเมษาใช่ไหม ใช่
หลังสงกรานแต่ณตอนนี้เนี่ย
ความคืบหน้าของคดีโอเคมันอาจจะไม่มีอะไรมาก
ที่มันมีคือการฟ้องร้องกันนี่แหละ เราจะจับให้ดูเป็นคู่ๆเลย ค่ะ
ถ้าเป็นมวยเนี่ยนะไม่รู้เลยคู่ไหนคู่เอกคู่ไหนคู่รองคุณผู้ชม
เอาคู่แรกก่อนคุณแม่คุณตังโมฮะ
คุณแม่คุณตังโมฟ้องร้องนายสันทนประยูณรัฐคุณผู้ชม
เพราะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกที่นายสันทนาออกมาให้ข้อมูลบอกเนี่ย
ลูกแตงโมของแม่เสียหายนะคุณแม่ไม่พอใจ
เพราะคำพูดของนายสันทนะ ไม่เห็นมีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ได้เลย
และในกรณีนี้เดียวกันเองคุณผู้ชม
กระติกที่เราก็ทราบมาดีว่าอาจจะไม่ถูกกับคุณแม่สักเท่าไหร่นัก ใช่

แต่กระติกเองก็จะแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทกับนายสันทนะประยูรรัตน์ด้วยเช่นกันอุ้ย งั้นก็คือแปลว่าคู่แม่กับนายสันทนะหนึ่งละ กติกกับนายสันทนะหนึ่งแหละ แต่ว่าแม่กับกติกก็ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันนะ เออ ค่ะ เออ เออ ใช่แล้ว ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน ต่างคนต่างฟ้องกระติก เนี่ยบอกว่าเฮ้ยคุณสันทนะมาพูดแบบนี้
ว่าจะฟ้องทนายเดชา ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาอ๋อ
เพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้ทนายเดชาพูดพาดพิงตัวเองหลายครั้งแล้วนะ

ไม่ได้บอกว่าชื่อนายสันทนัทนี่คุณผู้ชมจำจังหวะนี้ได้ใช่ไหม

คุณสันทนาชี้เลยบอกทนายเดชาพูดชื่อมาเลย
เนี่ยคุณพูดหลายรอบแล้วเนี่ยพูดชื่อมาเลย
ทนายเดชาตอนนั้นหันกลับไปบอกว่าไม่ใช่พี่
พี่ไม่เกี่ยว พี่ไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับพี่
แต่คุณสันทนาบอกเรื่องนี้มันละเว้นไม่ได้
แถมไม่รับคำขอโทษด้วยนะ
ถือว่าแลกกันแล้วกันนี่
ทนายเดชาไม่ยอมเช่นกันครับ
ออกมาตอบโต้นายสันทนาบอก

เพราะมั่นใจว่าตนเองไม่ได้ทำอะไรผิด

แล้วทนายเดชายังได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีว่า
ได้คุยกับนายศิระเจนจาคะด้วย

คุณศิราบอกหลังจากส่งสำนวนแล้ว
จะเริ่มมีการฟ้องร้องนักการเมืองหนึ่งคน

คนมีสีอีกหนึ่งคนที่ตาขวางหน่อย
อ่าใบ้มาด้วยนะตาขวางๆหน่อย
แล้วก็จะฟ้องนักแสดงที่ใส่ร้ายกระติกอีกหนึ่งคน

พูดในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงหรือพูดง่ายๆว่า
ด่าจนดัง บางคนก็ด่าจนรวย
มีแฟนคลับเพิ่มมีฟอลเลอร์เพิ่มด้วยครับ

นายเดชาบอกว่าสุดท้ายแล้วนะ
คนเหล่านี้เนี่ยถึงแม้จะอบอุ่นในโลกออนไลน์ไง

แต่เดียวดายหน้าบันลังใช่เลยพี่น้ำแข็ง อืม
ก็คืออยู่ในโซเชียลเนี่ยโอ้โหคนกดไลค์กันเพียบ

ยังมีนี่ไงพี่หนุ่มกัญชัย

หัวจะปวด อ่าหัวจะปวดนะครับ
แต่ว่ามาดูอันที่ต้องจับตา

โพสต์เนี่ยต้องจับตานะ
ใช่ นานจะมาสักที

พี่ชายของคุณแตงโมโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าทะเลาะกัน

ขัดแข้งขัดขากันเอง

ป่านนี้อีกฝ่ายคงได้ไป
นอนในจุดจุดจุดกันหมดแล้ว
อืมแล้วไม่ต้องมาถาม

สิ่งที่ผมทำผมไม่ได้ต้องการ

ผมทำแบบเงียบมาโดยตลอด
ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครทราบข้อมูล

ตลอดเองครับเพราะคุณไม่ใช่คน
ในครอบครัวผมความเสียใจ

คุณไม่ได้สูญเสียน้องแบบผม

เมื่อวันก่อนผมจำ
คำพูดได้แต่ผมจำตัวไม่ได้
นะมีคนคนหนึ่ง

พี่จำไม่ได้ก็แล้วกันพี่จำไม่ได้ก็แล้วกัน

ไม่ต้องบอกพี่จำไม่ได้นะฮะ

คดีแตงโมกำลังงวดด้วยระยะเวลา
สังคมก็ยังติดตามการเปิดประเด็น

จากผู้คนที่ใกล้และไกลคดี
แต่ทั้งหมดก็ยังคงเป็นประเด็นสำคัญ
เรื่องพยานหลักฐานที่ควรตรวจสอบครบถ้วน
สมบูรณ์พร้อมปิดคดีแล้ว

มีทั้งโตเถียงทะเลาะตำหนิด่าทอ

อีกไม่นานก็จะได้เห็นบทบาทขององค์กรอายการอีกครั้ง
รวมทั้งจะได้ทราบสิ่งที่ถูกสรุป
ส่วนตัวรับรู้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นดูมีพลัง
กว่าเมื่อครั้งทำคดีเจนจีรา

จนเกิดสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ในกระทรวงยุติธรรม
และระบบพิสูจน์ศพนิรนาม
ส่วนครั้งนี้เชื่อว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ
ไม่เคยมีครั้งไหนเอออันนี้จริง

ไม่เคยมีครั้งไหนที่ผู้คนจากทุกกลุ่มอาชีพ
กลุ่มอายุออกมาทวงความเป็นธรรมให้ผู้ตาย
อีกไม่นานก็จะชัดเจนโอ้ผมขนลุก
กฎแห่งกรรมกำลังทำงาน
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
เอออีกอันหนึ่งคุณผู้ชมที่จับตารอดูนะสิบแปดนะ

ว่าตำรวจมีคลิปสำคัญแตงโมหงายหลัง

คือคือเรื่องนี้ค่ะรายงานข่าวนะบอกว่า
ตอนนี้ทางตำรวจเองเขาก็รวบรวมสำนวนคดีแปดแฟมใหญ่นะ
มีเป็นพันพันหน้าแล้วตำรวจสืบสวนเนี่ย
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของกฟภบางกรวย
วันที่ยี่สิบสี่ช่วงสี่ทุ่มสามสิบสาม
เอาภาพนี้ไปให้กับทางสตูดิโอตัดต่อ

แล้วให้ไปขยายภาพดูไปเพิ่มความละเอียด
เห็นเป็นเงาคนนั่งยองที่ท้ายเรือ

คิดว่าคลิปนี้ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะ

จะมีมาเปิดให้สื่อได้ดูให้ทุกคน
เป็นช่วงที่เราตามหากันมานานเลยว่ากล้อง

ไม่มีสื่อไหนได้เลยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เนี่ยสิ่งที่น้องน้ำแข็งอธิบายคือ

แตงโมหงายหลังระทึกวินาทีชีวิต
ใช่ เนี่ยฮะข้อมูลที่น่าจะเป็นข้อมูลล่าสุดแหละ

ย้ำนะคุณผู้ชม สิบแปด นี้เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทั้งวัน